ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปส่องในอินสตราแกรมของทั้งสองคนนี้
ก๊อตจิรายุแล้วก็โบเบนเจวันเนี่ย
บางคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงขั้นว่ามันเกินงามไปหรือเปล่า
นั่นเองนะคะนี่เป็นหลายภาพในไอจี
ของคู่รักนักแสดงอย่างก๊อตจิรายุและสาวโบเบนเจวัน
มักจะแสดงออกความรักกันแบบหวาน

ภาพก็อยู่ด้วยกันในห้องนอน
จากเสียงเชียร์แล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้นะ
คุณก็ยังมีบางกระแสอย่างที่ดิฉันบอกไปว่า
มีการแสดงออกทางพฤติกรรมของทั้งคู่เนี่ย
มันไม่เหมาะไม่ควรกับวัฒนธรรมของบ้านเราหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก๊อตก็ออกมาชี้แจงว่า
การที่จะรักใครสักคนเขาเองก็อยากทุ่มเท

แล้วก็ทุกคลิปที่เขาได้โพสต์ลงไป
ไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่ากรอบของสังคมไทยอย่างแน่นอน

ถ้าเรามีอะไรที่สวีทหรือกุ๊กกิ๊กกันนิดหน่อย
มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราอยู่กันยาว
แต่ถ้ามันเรียบแบนไปตลอด
ปีก็แล้วสองปีก็แล้วสามปีก็แล้วมันก็จะเบื่อ
ผมเป็นปกติของผมแบบนี้คือผมรักใครผมก็แสดงออก
แต่ส่วนตัวผมจะคุยกันสองคนเสมอว่า
เราไม่ให้กรอบความคิดของคนอื่นมาบอกเราว่า
เราจะต้องแบบนั้นเราจะต้องเป็นแบบนี้
เราอยู่ด้วยกันเรารู้ไม่ซีเรียสเลย

ไม่จำเป็นต้องกลายมาเป็นความเป็นจริงของเรา
ผมจะไม่โพสต์อะไรที่มันกระทบคนอื่นในทางที่แย่
ไม่ทำให้ตัวเองเสื่อมเสียหรืออะไรก็แล้ว
แต่เพราะผมก็ยังยังรู้อยู่ว่าโซเชียลเนี่ยเป็นอะไรที่มันไปไวมาก ก็ตามเขาว่าเขาก็พิจารณากันมาดีแล้วนะคะก่อนจะลงใครจะวิพากษ์วิจารณ์ก็แคร์ใจเขา